โดยตอนนี้สถานที่ประมูลมีความพร้อมเต็มที่
คาดว่าจะสามารถรับรองผลการประมูลได้

ห้องที่จะใช้ในการประมูลในครั้งนี้
ไปติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
ห้องทาราที่มีความหมายว่าสายน้ำ
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
ห้องทาราตั้งอยู่ที่ชั้นสามของสำนักงานกสทช.

เพราะการประมูลในครั้งนี้เกิดขึ้นในฤดูฝน
ซึ่งภายในห้องจะถูกแบ่งออกเป็นสองโซน
คือโซนด้านนอกเป็นห้องเคาะราคาประมูล
ติดตั้งคอมพิวเตอร์สำหรับเคาะราคาไว้สองเครื่อง
เป็นเครื่องที่ใช้งานจริงหนึ่งเครื่อง

และมีคอมพิวเตอร์สำหรับผู้เข้าร่วมประมูล
ใช้วางแผนอีกสองเครื่อง
ขณะที่โซนด้านในเป็นห้องพักผ่อนและรับประทานอาหาร
แต่สิ่งที่แตกต่างจากการประมูลครั้งก่อน
คือในครั้งนี้กศธชไม่ได้เตรียมเตียงนอนไว้
เพราะมีผู้เข้าประมูลเพียงรายเดียว
สำหรับสิ่งของและอุปกรณ์ที่อนุญาตให้ผู้เข้าร่วมประมูล
นำเข้าห้องประมูลได้คือของใช้ส่วนตัว
ยารักษาโรค อุปกรณ์ทางการแพทย์

จะไม่สามารถออกมาได้จนกว่าการประมูลจะสิ้นสุด
กสทช.จะกำหนดการเคาะราคาแต่ละรอบอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนะคะ
ซึ่ง สิบห้า นาทีแรกผู้ประกอบการจะต้องตัดสินใจในการเคาะเสนอราคาค่ะ
ส่วนอีก ห้า นาทีสุดท้ายระบบจะประมวลผลค่ะ
เลขาธิการกศธชมั่นใจว่าการประมูลในครั้งนี้จะไม่ยืดเยื้อ
เพราะเป็นเพียงการยืนยันราคาประมูล
ซึ่งคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือกทคจะรับรองผล
ในการประมูลได้ในเวลา สิบสี่ นาฬิกาวันเดียวกัน

เขายืนยันราคาหมายถึงว่าราคาไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ก็คือเคาะณราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าล้านเศษเนี่ยนะครับ

ถ้าเกิดว่าเคาะครั้งที่สองเนี่ยหมายถึงว่าราคาจะขยับขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท
ในครั้งนี้ผมก็มั่นใจว่าเขาคงไม่เคาะในครั้งที่สองนะครับ
ก็คงเคาะยืนยันราคาในครั้งเดียว
จากนั้นผู้ชนะการประมูลจะต้องนำเงินมาชำระภายใน เก้าสิบ วัน
โดยกศธชจะใช้เวลา สอง วันในการออกใบอนุญาต
ซึ่ง เอ ดับเบิลยู เอ็น จะเปิดให้บริการลูกค้ากว่า สี่แสน รายได้ทันกำหนดสิ้นสุดคำสั่งคุ้มครองผู้บริโภคของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคอสชในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้
ส่วนแจ๊ดจะต้องชำระค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ซึ่งรวมไปถึงค่าประมูลในครั้งนี้ คิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน